มาอย่าง
ระวังสุขภาพกันเต็มที่นะครับ

รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะฮะมาตรวจสอบสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นี้
สุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

อากาศกำลังหนาวเย็นอยู่นะครับ
แต่ปรากฏว่าฝนตกลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะงงสงสัยกับปรากฏการณ์นี้หนาวปนฝน

บ้านเรามีปัจจัยหลายอย่าง
ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์หนาวปนฝนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลมตะวันตกรวมถึงลมตะวันออกเฉียงใต้

รวมถึงบ้านเรายังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมอยู่ด้วย
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้นะครับ

ยอดดอยและยอดภูหนาวถึงหนาวจัดฮะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส

แต่ว่าตอนกลางวันก็ร้อนจัดเหมือนกันนะฮะ

ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ

ภาคใต้ตอนนี้ฝนก็ลดลงนะครับ

คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนี้ในใต้นะครับ

ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ

เราตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลยนะครับ

จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

รวมถึงสภาพอากาศที่ทำให้เกิดหมอกด้วยนะฮะ
หมอกทำให้ทัศนวิสัยในการเดินทาง

ดังนั้นต้องระมัดระวังในการเดินทาง
แล้วก็ภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือปรากฏการณ์หนาวปนฝนที่บ้านเราตอนนี้
โอ้โหอากาศเย็นอยู่ดีฝนก็ตกลงมาซะงั้นนะครับ
ทำให้ทุกคนนั้นต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
เอาล่ะทั้งหมดคือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้